ไปที่จังหวัดเชียงรายครับผู้ชายคนนี้ขับรถกลับบ้าน
มาเจอผู้หญิงขวางหน้ารถแบบนี้เป็นคุณผู้ชมคุณวราพรจะทำยังไงครับ
คือขนลุกสู้เลยเอาจริง มัน โอ้โหแล้วดูยืนดูผมดูอะไร
ดูวางเวงแล้วมามายืนอย่างเงี้ย โอ้โหคุณผู้ชมครับ
คุณก๊อฟเจ้าของรถเล่าบอกว่าสามทุ่มนะฮะขับรถจากทำธุระ ผ่านเส้นตรงนี้เขาเรียกเส้นวัดดอยพระ
บาทในตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงราย จู่ๆผู้หญิงคนนี้มายืนขวางแบบนี้แล้วมือกลางแบบนี้เหมือนไม่ให้ผ่าน
แฟนคุณก๊อฟบอกล็อกประตูล็อกประตูให้ดีเลยเธอ
คือไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีวัตถุประสงค์อะไร เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
คุณก๊อฟกดแตรครับแป้นจนผู้หญิงคนนี้หลบเข้าข้างทางก็เลยขับรถผ่านไปคราวนี้
คุณก๊อฟเล่าต่อบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชอ๋อ
เหมือนช่วงนี้จะอาการไม่ค่อยดีนะครับออกมาทำแบบนี้บ่อยก็ฝากญาติๆนะครับของผู้หญิงคนนี้นะฮะช่วยพาไปรักษาตัว

โรงพยาบาลมานี่คือที่ที่ชาวบ้านเขาเล่ามานะครับ

เพราะว่าถ้าเกิดว่ามามาเจอ
ลักษณะเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงคนอื่นเนี่ย
ขับรถมอไซค์มาเองกลางคืนอย่างนี้ผมว่ามันค่อนข้างอันตรายครับ
อยากฝากให้ญาติดูแลเรื่องเรื่องการรักษาครับเรื่องการเอาไปบำบัด
โอ้โหอันตรายมากจริงด้วยนะคะ
ก็ฝากญาติญาติด้วยค่ะถนนเส้นวัดดอยพระบาทที่อำเภอเมืองเชียงราย